เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเรื่องที่สะสมมาหลายปี
ล่าสุดผู้ว่าราชชาติหรือว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้มีการหารือนำนวัตกรรมเรือพลังงานแสงอาทิตย์
มาใช้ในการเก็บขยะของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการประชุมหารือที่มีความคืบหน้านะคะ
ในเรื่องของการนำเรือเก็บขยะเป็นเรือพลังงานแสงอาทิตย์
ของการประชุมร่วมกันระหว่างผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
หรือว่าผู้ว่าชัชชาติซึ่งมีการต้อนรับและก็หารือร่วมกัน
กับนางมิเลียมหัวหน้าแผนกเศรษฐกิจและการเมือง
สถานเอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย
รวมไปถึงประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง
แล้วก็มีผู้อำนวยการด้านแม่น้ำในทวีปเอเชีย
แล้วก็โครงการบริหารจัดการขยะในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งถือว่าเป็นเรือเก็บขยะพลังงานแสงอาทิตย์
ที่นำมาใช้ในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ซึ่งนางมีเลียมก็ได้บอกนะคะว่า
เรือเก็บขยะนี้เป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์
เป็นการทำงานด้วยระบบอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ต้องใช้แรงงานมนุษย์ในการควบคุมนะคะ
ซึ่งการเก็บขยะเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการคัดแยกต่อไป
ทั้งนี้การติดตั้งเรือเก็บขยะพลังงานแสงอาทิตย์ในแม่น้ำ
จำนวน สิบ สายของทวีปเอเชียนะคะ
ในช่วงแรกนี้เรือเก็บขยะพลังงานแสงอาทิตย์
จะถูกนำมาเก็บในแม่น้ำเจ้าพระยาเขตกรุงเทพก่อน
ซึ่งก็จะนำมาจอดที่บริเวณหน้าสวนสาธารณะใต้สะพานพระรามเก้านะคะ
เพื่อที่จะนำขยะขึ้นมาที่จุดขนขยะคลังสินค้าราชบูรณะ
แล้วก็จะมีการจัดการขยะอย่างเหมาะสม
ก่อนที่จะมีการติดตั้งเรือเก็บขยะตามคลองสายย่อยๆต่างๆในพื้นที่กรุงเทพต่อไป
ซึ่งผู้ว่าได้บอกแบบนี้นะคะว่า
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีปัญหาเรื่องขยะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะพลาสติกแล้วก็ผักตบชวานะคะ
ซึ่งเป็นการติดตั้งในส่วนของเรือเก็บขยะพลังงานแสงอาทิตย์นี้เนี่ย
ก็เพื่อที่จะให้ประชาชนทุกคนได้ตระหนัก
แล้วก็เป็นโครงการที่อยากจะให้มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
โดยรอบแม่น้ำริมสองฝั่งของเจ้าพระยาด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าโครงการนี้สำเร็จนะคะ

ไปยังคลองสายย่อยต่างต่อไปอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นการใช้เรือเก็บขยะแบบพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย

ในการควบคุมหรือว่าดูแลเรือแล้วนะคะ
ยังสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีทั้งต่อคน
ชุมชนและก็สัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ